พรุ่งนี้กลับมาทำงานอีกแล้วนะครับแน่นอนสถานการณ์ฝนเป็นสิ่งที่ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ
แม้ว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้ฝนอาจจะตกน้อยหน่อยในหลายพื้นที่นะครับ
แต่ว่าสัปดาห์หน้านี้ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับฝนนั้นเป็นสิ่งที่ต้องจับตาเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ามีการก่อตัวของปัจจัยหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้มีโอกาสเกิดฝนในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
นี่คือกระแสลมนะครับในช่วงที่ผ่านมาส่วนใหญ่นั้นก็จะยังคงดูดเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าหากดูการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมเนี่ยนะครับ
พบว่ากระแสลมนั้นถูกเหนียวนำเข้าสู่บริเวณอ่าวเบงกอคือจุดตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ
กระแสลมมีการหมุนวนเข้าสู่ศูนย์กลางมากขึ้น
นั่นก็หมายความว่าฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะไปออกันอยู่บริเวณแถวบริเวณกลางอ่าวเบงกอลตรงนี้นะครับ
ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยนะครับก็มีการคาดการณ์ว่ากลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณอ่าวเบงกอก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้ามาเฉียดในบริเวณประเทศไทยนะครับ
นั่นก็หมายความว่าก็อาจจะทำให้พื้นที่นั้นมีการกระจายตัวของฝนมากยิ่งขึ้น
ในขณะเดียวกันครับคลื่นนะครับก็ยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ
จะสังเกตว่าสีม่วงสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเข้ามาประชิดแนวชายฝั่งโดยเฉพาะตอนบนถึงตอนกลางของภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ใครที่จะออกเดินเรือก็ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของความเร็วลมเรื่องของคลื่นนะครับ
รวมไปถึงฝนที่ตกลงมาก็จะทำให้ความแรงของคลื่นนั้นมีความแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมนะครับต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์ก็จะพบว่านี่นะครับภาคใต้นะครับฝั่งอันดามันหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ

ก่อตัวแล้วก็มีการหมุนวนนะครับ

ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ
เฉพาะภาคเหนือก็จะเป็นจุดที่มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบจาก กลุ่มฝนกลุ่มนี้มากหน่อย
ยังไงใครที่อยู่พื้นที่ดังกล่าวช่วงเวลาดังกล่าวก็ติดตามการประกาศจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ